คนร้ายที่ก่อเหตุหลบหนีจากรถของตำรวจอย่างที่เราดูภาพกันไปเมื่อวานเนี้ย
นะครับอ่าก็จับได้แล้วล่ะตั้งแต่เมื่อวานนี้ ค่ะ
แต่วันนี้ท่านอยากฟังไหมฮะว่าเขาทำแบบไหนอะไรและทำไปเพื่ออะไรอืม
อ่านะฮะอ่าไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ
ช่วงเย็นเย็นเมื่อวานนี้เนี่ยตำรวจสพบางบัวทองเขาขับรถไปนะครับ
เพื่อที่จะนำตัวผู้ต้องหาคดียาเสพติด เอาไปฝากขัง
เรือนจำที่จังหวัดนนทบุรีนะฮะมีภาพวงจรปิดไหม
เดี๋ยวไปดูนะครับอ่านี่ฮะแล้วก็จะเห็นว่าตอนที่รถเขาจอดเนี่ย
ก็ กระโดดหนีไปเลย นะครับแล้วก็วิ่งหนีไปที่ซอยเนี่ย
ระแวกแถวนั้นซอยรัฐนาธิเบสสามค่ะนะฮะเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ย
เราจะเล่าให้ฟังต่อนะเพราะว่าพอวิ่งข้ามถนนไปเนี่ย
นะครับ ไปโบกจักรยานยนต์รับจ้างให้ไปส่งบ้านเพื่อนเลยเนี่ยฮะ
สุดท้ายแล้วตำรวจเขาไปตามจับจนได้นะครับมีภาพหลายมุมเลยฮะ
เพราะว่าชาวบ้านเขาให้เบาะแสหมดนะลงจากรถตำรวจไปตรงเนี้ย
เสื้อสีฟ้ากางเกงขาสั้น หน้าสารากลางจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ ผู้ต้องหาคนนี้ชื่อนายกิตตินันอบเชย
หรือว่าในอาร์ตอายุยี่สิบหกปีนะครับเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะ
จำหน่ายยาเสพติดยาไอซ์ห้าสิบกรัมนะครับ ตอนที่รถตำรวจมาจอดตรงนี้
คนนี้ฮะผู้ต้องหา ตำรวจสพบางบัวทองเนี่ย
ดาบตำรวจมานายเดียวนะฮะ เขาจะพา นายกิตินันอบเชยเนี่ย
ไปฝากขังที่เรือนจำจังหวัดนทบุรีแต่ต้องแวะก่อน
แวะที่สารากลางจังหวัดนนทบุรีก่อนเพราะว่าต้องเอาผู้ต้องหาอีกคนนึง
ที่เป็นคดียาเสพติดเหมือนกันแต่ว่าต้องส่งบำบัด
อ่าจะเอาไปส่งในพื้นที่ตรงแถวแถวนั้นนะฮะ
ก็เลยปล่อยในอาร์ตเนี่ยเอาไว้คนเดียวโดยล็อกกุญแจมือเอาไว้ข้างหนึ่งนะฮะ
กับมือข้างหนึ่งเนี่ยเอาไว้กับตัวรถก็คิดว่าคงจะหนีไม่ได้
ประตูก็ไม่ได้ปิดนะฮะประตูท้ายแต่ว่านายคนนี้มีกิ๊บสีดำติดตัวฮะ
กิ๊บหนีบผมของผู้หญิงสีดำดำอะแล้วก็ใช้ไขไปไขมาเนี่ยครับ
ตกอยู่ที่รถเนี่ยฮะ จนสามารถ สะดอกกุญแจมือได้
แล้วก็หนีไปเลยนะครับสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานนี้นะครับ
สุดท้ายสามทุ่มติดตามจับกลุ่มตัวจนได้นะครับ
เจ้าหน้าที่ยี่สิบกว่านายไปควบคุมตัวได้ที่บ้านหลังหนึ่ง
ในซอยเกษตรพัฒนาในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนั่นแหละ
เป็นบ้านของเพื่อนสนิทของนายกิตตินันนี่ฮะ
จับได้แล้วนี่ครับ โอ้โห เมื่อคืนนี้นะฮะจับได้
นายกิตตินันให้การนะครับบอกว่าตอนนั้นในรถที่ตำรวจคุมตัวมาเนี่ย
มีตัวของนายกิตินันกับผู้ต้องหาคดียาเสพติดอีกคนนึง
มีอยู่สองคนแบบนี้นะครับพอรถมาถึงหน้าสารากลางจังหวัดนนทบุรี
ตำรวจต้องนำตัวผู้ต้องหาอีกคนนึงไปส่งคุมประพฤตินะครับอ่า
คุมประพฤตินะฮะส่งคุมประพฤติที่ศาลนะครับ
อ่าที่ศาลากลางจังหวัดนทบุรีนะครับ โดยตำรวจได้คล้องกุญแจมือของเขาเอาไว้กับรถ
เป็นการคล้องข้างเดียวแบบนี้นะฮะ ระหว่างที่ตำรวจมานำตัวผู้ต้องหาอีกคนนึงลงจากรถ
ดาบตำรวจที่มากับรถเนี่ย หันมาถามในอาร์ตว่า
จะหนีไหมเนี่ย ในอาร์ตก็ตอบกลับไปว่าอ๋อไม่หนีครับ
แล้วตำรวจก็พาผู้ต้องหาไปโดยที่ไม่ได้ปิดประตูท้ายรถนี่นะครับ
อาร์ตบอกว่าพอสบโอกาสก็เลยเอามืออีกข้างหนึ่งที่ไม่ถูกใส่กุญแจมือ
ล้วงหากิ๊บอ่าหากิ๊บดำในกระเป๋าของเขาอ่ากระเป๋ากางเกงที่เขาจะแบบ
จะแอบพกกิ๊บดำติดตัวไว้นะครับ แล้วก็เอามาใช้ไขกุญแจมือฮะ
ไขไปไขมากุญแจมือหลุดก็วิ่งลงไปจากรถแบบนี้เลย นี่ฮะ อืม
แล้วก็เป็นภาพอย่างที่ท่านเห็นเห็นไหมฮะรถจะจอดอยู่ฟึ๊บ ลงไปเลย
ถือถุงไปด้วย เห็นไหมโอ้โหไม่น่าเชื่อ แล้วนายคนนี้บอก
ผมพกกิ๊บดำติดตัวไว้ตลอด แสดงว่ารู้วิธีในการไขไปไขมา
กุญแจมือหลุด พร้อมจะหนีตลอดเวลาว่าอย่างนั้นนะฮะ
จุดที่ในอาร์ตวิ่งลงจากรถตำรวจหน้าสารากลางจังหวัดนทบุรีนะครับ
ตรงนี้ที่วิ่งหนีไปเนี่ยระยะทางราวห้าร้อยห้าสิบเมตร
มีชาวบ้านเขาแจ้งเบาะแสด้วยตำรวจเขาไล่กล้องวงจรปิดได้
สาเหตุที่หลบหนีในอาร์ตบอกว่าเป็นห่วงเมียที่ตั้งท้อง
ตอนนี้ท้องอ่อนไม่ถึงสองเดือนแล้วก็ยายอายุเจ็ดสิบเก้าปีที่อยู่ที่บ้าน
กลัวว่าถ้าตัวเองติดคุกจะไม่มีคนดูแล แล้วก็คิดว่าถ้าติดคุกในครั้งนี้
สงสัยไม่ได้อยู่ไม่ได้เจอยายอีกนานคงติดยาวแน่นะ
กลัวว่ายายเนี่ยจะตายซะก่อนที่เขาจะออกจากคุก
ก็เลยตัดสินใจหลบหนีมาจะไปหายาย เดี๋ยวฟังนะครับ
แม่ถ้ารักครอบครัวขนาดนี้อาร์ตต้องไม่ทำผิดกฎหมาย
ใช่ไง อาจจะได้อยู่ดูแลครอบครัว นะฮะ คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรา
ได้ไปคุยกับวินจักรยานยนต์รับจ้าง

ส่งที่บ้านเพื่อนก่อนที่ตำรวจจะไปคุมตัวได้เนี่ย
เขาบอกว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยในอาร์ตเนี่ยมาถึงเนี่ย
ก็จ้างให้เขาไปส่งที่บ้านเพื่อนซึ่งเขาดูระยะทางแล้ว
มันประมาณยี่สิบกิโลเมตร อันนี้ก็ถือว่าไกลนะ อืมค่ะ
สำหรับจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยฮะ กล้องวงจรปิดจุดเนี้ย
แต่ในอาร์ตบอกว่าพี่ผมให้พันหนึ่ง ไปส่งหน่อย
ผมให้พันหนึ่งก็เลยถามไปว่าน้องไปทำอะไรมาหรือเปล่า
ทำไมดูแบบรีบร้อนนะ ซึ่งในอาร์ตบอกกับวินจักรยานยนต์รับจ้างว่า
ผมทะเลาะกับเมียมาพี่เขาก็คิดว่าเออคงไม่มีอะไร
เขาก็ไปส่งระหว่างทางในอาร์ตยังให้เขาแวะจอดซื้อน้ำ
ซึ่งก็ไม่ได้มีท่าทางผิดสังเกตอะไรพอไปถึงจุดหมายในอาร์ต
หยิบแบงค์พันธุ์จ่ายให้นะฮะ นี่มีแบงค์พันธุ์จริงๆนะครับ ค่ะ
พร้อมกับบอกด้วยว่าไม่ต้องทอนเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับ
เอาก็บอกให้พันหนึ่งไง ยังบอกไม่ต้องทอนอีกนะฮะ
ทีนี้วินจักรยานยนต์รับจ้างคันนี้บอกว่าเขามารู้อีกทีก็คือตอนเห็นเป็นข่าว
ว่ามีผู้ชายเนี่ยสะดอกกุญแจมือแล้วก็กระโดดหลบหนีมาจากรถของตำรวจ
ที่หน้าสารากลางจังหวัดนนทบุรีพอเห็นภาพเนี่ยเขาบอกโอ้โหใช่เลย
ค่ะเสื้อสีฟ้าแบบนี้กางเกงแบบนี้รูปร่างแบบนี้ตอนนั้นก็กังวลมาก
ว่าตัวเองจะมีความผิดไว้ด้วยหรือไม่แต่ยืนยันว่าเขาไม่รู้จริงในตอนนั้น
ว่าเป็นผู้ต้องหาหลบหนีเพราะชุดที่ใส่อะมันเป็นเสื้อยืดกางเกงปกติ
อืมเนี่ยถือถุงแบบเนี้ยเขาไม่ได้ยังอยู่ในชุดแบบนักโทษ

ทำไมรีบจังอะเขาบอกว่าเขาบอกว่าผมทะเลาะกับเมียมาพี่
ผมรีบไปบ้านกลับไปบ้านพี่พี่ช่วยผมไปส่งผมหน่อย
ผมให้พี่พันหนึ่งเลย แล้วเขา เขาขึ้นรถขึ้นรถมาผมก็
ผมก็คิดในใจอยู่สงสัยอยู่เหมือนกันแต่ว่า ก็เชื่อตามความที่เขาพูด
เบื้องต้นเขาว่าเขาอาจจะทะเลาะกับครอบครัวจริงอะไรเขาบอกว่า
กลัวญาติพี่น้องอะไรเขาตามมาอะไรประมาณเนี้ยแค่ซื้อน้ำน้ำดื่มขวดเดียวครับ
เขาก็มีตังค์เขาตังค์ให้ตังค์ผมไว้ค่ารถผมเขาก็ให้ใส่กระเป๋าผมไว้แล้ว
แล้วเขาก็มีตังค์ไปซื้อน้ำต่างหาก นี่ฮะ เราก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านของนายอาร์ตหน่อย
ในอาร์ตบอกว่าห่วงลูกห่วงเมียที่ท้องอ่อนเมีย
ท้องไม่ถึงสองเดือนห่วงยายเนี่ยนะครับนี่ฮะคุณตาที่บ้านเนี่ยมีคุณตาคุณยาย
แล้วก็เมียของในอาร์ตคุณตายุเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับ
ชื่อคุณตาสมนึกคุณตาบอกว่า เมื่อเย็นวานนี้เนี่ยมีตำรวจมาที่บ้าน
มาตามหาอาร์ต ตาก็ตกใจก็ถามตำรวจว่าเอ้า
ก็เอาหลานไปส่งสารไม่ใช่เหรอ แล้วมาตามหาอะไร
แล้วก็เพิ่งมารู้นั่นแหละว่าหลานเนี่ยหนีจากรถตำรวจนะครับ
ข้อมูลจากคุณตาที่บอกนะครับก็คือในอาร์ตเนี่ย
หลานชายเนี่ยพ่อกับแม่แยกทางกัน พ่อของในอาร์ต
มีนิสัยชอบลักขโมยของอ่าอย่างที่บ้านเนี่ย
ขโมยพระไปขายอย่างนี้ จนลูกสาวเนี่ยทนไม่ไหว
ต้องขอเลิกแล้วลูกสาวก็ไปมีครอบครัวใหม่นะ
ส่วนตัวพ่อในอาร์ตก็ถูกจับติดคุก
เพราะว่าคดีต่างที่ก่อเอาไว้ซึ่งตอนนี้
ตาก็ไม่รู้ว่าไปติดคุกอยู่ที่เรือนจำไหนอะไรยังไง ค่ะ
เป็นว่าตาเนี่ยก็เลี้ยงหลานมาเพราะว่าลูกสาวก็มีครอบครัวใหม่
เขาไปอยู่กับครอบครัวใหม่แล้วอาร์ตเนี่ยมีพี่ชายอีกคนนึงชื่อเอิร์ธ
ค่ะตากับยายเลี้ยงมาสองคนนะเอิร์ทกับอาร์ต
ตอนเนี้ยพี่ชายของอาร์ตก็คือเอิร์ธติดคุกอยู่ อืม
เหมือนพ่อเลยแต่เอิร์ทเนี่ยติดคุกข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
ตาบอกว่าหลังจากพ่อกับแม่ของเอิร์ทกับอาร์ตแยกทางกันเนี่ย
ทั้งสองคนเนี่ยตายายก็เลี้ยงดูมาตลอด
ก่อนหน้านี้นะ เขาเคยไปทำงานเป็นรอปภกันที่บริษัทแห่งหนึ่ง
แล้วก็เลิกทำไป แล้วก็เนี่ยมาก่อขดงก่อคดีตอนนี้พี่ชายติดคุกอยู่
น้องชายโดนคดีอีกแต่ว่าดันหนีจากรถผู้ต้องหาแล้วก็ถูกจับจนได้
ส่วนคุณยายนะฮะคุณยายชื่อคุณยายมะลินะครับคุณยายก็เนี่ยฮะ
เจ็ดสิบกว่าแล้วเหมือนกันนะครับ ก็กลับมาจากที่บ้าน
กลับมาบ้านหลังจากที่ไปเยี่ยมหลานที่โรงพักมานะครับหลังจากที่ถูกจับได้เนี่ยนะฮะ
ก็เล่าทั้งน้ำตาบอกว่าตอนแรกรู้ว่าหลานหนีเนี่ย
กังวลมากว่าหลานจะไปถูกทุบตีถูกจับถูกอะไรยังไงหรือเปล่า
แต่พอเห็นสภาพหลานก็สบายใจขึ้นว่าเออเจ้าหน้าที่เขาก็ไปจับไปคุมตัวดี
ไม่ได้ต่อสู้ขัดขืนอะไรกันพยายามถามหลานว่าทำแบบนี้ทำไม
หลานบอกว่า ครั้งนี้ที่ติดคุกเนี่ยสงสัยต้องติดหลายปี
เป็นห่วงยายเป็นห่วงเมียที่กำลังท้องอืม
แล้วก็ร้องไห้บอกยายตอนที่ยายไปเยี่ยม บอกว่ายายอย่าทิ้งผมนะ
เสียใจแต่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ไม่อยากไม่อยากจะไม่อยากจะร้อง
มันตื้น อย่าทิ้งหนูนะหนูหนูเป็นห่วงว่างั้น
ตัวมันมันห่วงยาย แล้วก็ห่วงเมียเขาด้วย

บ่ายมาลองเรียกถามหาอาร์ต
เอ๊ะ ก็เอาไปแล้วไงแล้วจะมาถามหาอะไรกันก็
ว่าเขางั้นใช่ไหมเอาไปแล้วจะมาถามหาอะไรอีกล่ะ
เขาว่า ว่ามันหนีมา
สำหรับในอาร์ตนะครับกิตินันอบเชยวัยยี่สิบหกปีนะครับท่านผู้ชมครับ
ประวัติด้านคดีเนี่ยนะในอาร์ตเคยถูกจับคดีเรื่องของปืนเถื่อนเมื่อปี๕๗
ตอนนั้นติดคุกไปปีหนึ่งนะออกจากคุกมาปีห้าเก้าถูกจับอีก
คดีพยายามฆ่าผู้อื่นก็คดีเดียวกับพี่ชาย
พี่ชายติดคุกอยู่ตอนนี้สารตัดสินจำคุกสี่ปีนะฮะ
แล้วก็พ้นโทษมาเมื่อเดือนกันยายนปีหกสอง
แล้วก็มาถูกจับครั้งนี้ คดีค้ายาเสพติด
เพิ่มอีกข้อหานะแจ้งข้อหาเพิ่มคือ
หนีระหว่างถูกควบคุมขังตามอำนาจของพนักงานสอบสวน
หรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญา
นี่ฮะ ยายบอกว่าที่อาร์ตได้ออกจากคุก
มาก่อนในคดีพยายามฆ่าที่ถูกจับพร้อมกับเอิร์ทพี่ชายเนี่ย
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยฝ่ายของเอิร์ทพี่ชายเนี่ยเขาหนี
แล้วก็มีคดียาเสพติดพ่วงด้วยก็เลยติดคุกนานกว่าอาร์ต
มาโดนอีกเนี่ยนะฮะตอนนี้หลานสองคนที่มี
ยายบอกว่าติดคุกทั้งสองคนนะ
ตอนนี้ตากับยายก็แก่มากแล้วเจ็ดสิบกว่าแล้ว ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับชีวิตต่อไปเลย
ที่บ้านเนี่ยที่อยู่กันตอนนี้บ้านก็จำนองเขาอยู่นะ
แล้วเมียของอาร์ตก็ท้องอ่อนนะก็เลยไม่รู้ว่า เขาจะมายึดบ้านวันไหน
แล้วจะอยู่กันยังไงต่อมีหลานสองคนหลานชายนะ
นี่ผมพูดแทนกับตาตากับยายเลยว่า หลานผู้ชายสองคนยังหนุ่มยังแน่นวัยยี่สิบกว่า
พึ่งพาอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ เพราะว่าติดคุกหมดเลยอืม
เห็นใจตากับยายเลยค่ะ